คุณผู้ชมเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้นิดหนึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะ
มีผู้ชายคลุ้มคลั่งแล้วก็เข้าไปชิงรถแท็กซี่
ซึ่งตำรวจสนบังชันจับตัวได้
แต่ประเด็นเพิ่มเติมมันอยู่ตรงนี้ระหว่างที่จับตัว

ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตเลย ครับ
แต่ว่าไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรตำรวจก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายอะไรผู้ชายคนนี้นะคะ
เมืองต้นคาดว่าพอผู้ชายคนนี้โดนจับแล้วเหมือนกับหัวใจล้มเหลวแบบฉับพลัน
แล้วเสียชีวิตไปเลยอะค่ะเดี๋ยวไปดูตอนจังหวะที่ชิงรถแท็กซี่ก่อนนะคะ
นี่นะคะคือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนดึกอะนะคะ
ประมาณสักสี่ทุ่มคืนวันเสาร์อะค่ะก็คือเมื่อคืนนี้
คนที่ก่อเหตุคือนายชายาศิษย์ผิวผ่องอายุสามสิบ
คือคนร้ายเนี่ยลงมือตอนที่นายรัชพงศ์มาจอดรถรอรับลูกสาวที่กำลังจะเลิกงาน
แล้วก็ขับรถหนีนะคะพอชิงรถไปได้
แต่รถไปชนกับเสาไฟที่ถนนรามอินทราก่อนถึงโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี
เจ้าของแท็กซี่เขารีบแจ้งตำรวจตำรวจสกัดจับเอาไว้ได้
ก็เลยนำตัวนายชายาศิษย์ผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำที่สอนอบังชัน
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามันมีเรื่องซ้อนเข้ามาก็คือ
นายชายาศิษย์พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วหมดสติไปเลยค่ะ
เป็นลมหมดสติไปเลยหน้าห้องสายตรวจ
จนตำรวจก็แจ้งกู้ภัยมาปั๊มหัวใจคือกลหนก็พยายามจะช่วยชีวิตนะคะ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตไปเลยอะค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เพื่อความโปร่งใส
รีบแจ้งแพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจและอัยการมาร่วมชนะสูตรพลิกศพนะ
ตำรวจพยายามจะบอกว่าไม่ได้ไปทำอะไรเขานะ
แค่ไปจับเขาเพราะว่าเขาไปชิงรถแท็กซี่จริง
ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้น ตัวนายชยาสิทธิ์คนนี้ก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายจริงๆ
คาดว่าหัวใจล้มเหลว ก็ส่งศพไปตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมที่สถาบันนิติเวช
ทีนี้ค่ะเจ้าของรถแท็กซี่นายรัชพงศ์ก็ให้ข้อมูลเพิ่ม
บอกว่าก่อนเกิดเหตุจอดรถอยู่ริมถนนรามอินทราข้างห้างแฟชั่นไอแลนด์ รอรับลูกสาว
จู่นายชายาศิษย์เปิดประตูรถเลยแล้วไล่คนขับแท็กซี่ว่าให้ออกไปจากรถ
ตัวนายรัชพงศ์เจ้าของแท็กซี่บอกว่าเห็นว่านายชายาสิทธิ์น่าจะเมา
ก็รีบออกไปจากรถ แล้วก็โดนทำร้ายด้วยนะโดนต่อยโดนอะไรนะคะ
ทีนี้ค่ะตัวนายชายาศิษย์เนี่ยขับรถแท็กซี่หนีไปเลย
สักพักหนึ่งได้รับแจ้งว่ารถแท็กซี่คันนี้ไปชนเสาไฟ
ก่อนถึงโรงพยาบาลนพรัชราชธานีก็เลยรีบประสานตำรวจ
และพลเมืองดีก็ช่วยกันจับเอาไว้นำตัวไปสอบสวนที่สอนอบังชัน

ว่าพอควบคุมตัวคนก่อเหตุไปได้แล้วเนี่ย
เขาไปเสียชีวิตอยู่หน้าห้องตรวจ

มีอยู่ก็คนเปิดประตูขึ้นมาเลย

แต่บอกให้ออกไปออกไปเอาให้ไปเลย
ไปเลยเราก็บอกว่าพี่ใจเย็น

ทีนี้เขาก็บอกว่ายังไม่ไปเราก็เลยสตาร์ทเครื่อง
แต่เลยเห็นท่าแบบไม่ปกติแล้วแหละ
ตาร์ทเครื่องแล้วก็ค่อยออกไป
ทีนี้เขาบอกยังไม่ไปอีกนะไปเขาก็ต่อยผม
ผมข้ามไปตอนสอบปากคำเลยฮะตอนนั้นยังเห็นคนร้ายเนี่ย

ตอนนั้นยังปกติดีปกติเขาก็โวยวายโวยวายอะไรเดี๋ยวเหมือนคนเมายา
โวยวายเขาพูดว่าอะไรบ้างเท่าที่จับขวัญใจความได้ครับ
อย่างนี้จะจับใจความไม่ได้ว่าพูดอะไร
โวยวายหรือว่าเขาทรมานหายใจไม่ออก
ไม่แน่ผมผมไม่แน่ใจว่ามันยังไง
รู้รู้เพราะว่าผมเพิ่งได้แค่มองว่าเขาอยู่กันตรง
เห็นในห้องสอบไหมฮะ

แล้วพอไปดูอีกทีอ้าวเขาลงมาแล้ว
แต่เขาก็นั่งกับพื้นอยู่ตรงนั้น

ใช่พื้นหน้าห้องสอบสวน

คือเหมือนกับว่าเสียชีวิตที่หน้าห้องสอบสวน

ก็ไปตรวจสอบจุดที่ชิงรถแท็กซี่

ก็นอกจากนายชายาศิษย์จะจี้ชิงรถแท็กซี่แล้วเนี่ยนะคะ
เข้าไปต่อยพนักงานร้านคาแคร์

นายวิชัยเนี่ยหน้าตาบวมปูดเลยอะค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเหยื่อรายนี้กันหน่อย

ผมพอดีแล้วผมเดินไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง

มาช่วยผมครับผม ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้เลยว่าซ้ำไปกี่ที

ผมก็ไม่รู้ว่ามาทำผมได้ยังไงเนี่ย
ผมคิดว่าเป็นเวรหรือกรรมของผมเนี่ยเปล่าครับผม
มารู้อีกทีเขาเสียชีวิตที่นู่นแล้วรู้สึกไง

อันนี้โดนตรงไหนบ้างครับ
นี่เอาผมช่วงนี้แล้วก็ลำคอผมเนี่ย

หมอบอกว่า

อยู่ดีโดนต่อยเข้าไปที่ตาที่หน้าที่คออย่างนี้นะคะ
ไปดูสาเหตุการเสียชีวิตของนายชายาศิษย์นิดนึงค่ะ

ผู้กำกับสนบังชันออกมายืนยันว่า
ตำรวจไม่ได้ทำร้ายร่างกายจริง
ไม่ได้ใช้กำลังในการจับกลุ่มแน่นอน

แต่ว่าดูจากลักษณะของนายชายาศิษย์แล้ว
ก็คงเมามาแบบหนักมากอืม

เพื่อจะได้ยืนยันว่ามันไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายอะไร

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตมารับศพที่สถาบันนิติเวศ

มีประวัติถูกดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะคะ
แต่ก็ต้องรอผลการชนสูตรอย่างละเอียดเพิ่ม

เพื่อไขปริศนาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ว่าตกลงแล้วสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของนายชายสิทธิ์คืออะไร
บางทีพอดื่มเหล้าหรือว่าถ้าเกิดไปเสพยามาด้วยแล้วไปออกแรงเยอะใช่ไหม
มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะฮะเรื่องการช็อกเนี่ยครับ